วันนี้มีเหตุสลดเกี่ยวกับเครื่องบินเกิดขึ้นนะครับ
พร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือเกือบสองร้อยชีวิต
เกิดขัดข้องแล้วก็ตกลงกลางทะเลนะครับ
ทั้งที่นี่เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่เพิ่งใช้งานมาได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือข้าวของเครื่องใช้และเศษซากชิ้นส่วนของเครื่องบินโดยสาร Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ Series แปด ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียเก็บกู้ขึ้นมาได้ หลังเที่ยวบิน เจ ที หกหนึ่งศูนย์ ของสายการบินไลออนแอร์พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ชีวิต ประสบเหตุ
กลางทะเล หลังจากทะยานขึ้นจากสนามบินกรุงจาการ์ตา มุ่งหน้าไปยังเมืองปิเกาปีนังได้เพียง สิบสาม นาที มีรายงานว่านักบินได้แจ้งเจ้าหน้าที่หอควบคุมการบินในกรุงจาการ์ตา ว่าจะขออนุญาตหันหัวกลับไปลงจอดที่สนามบิน หลังเพิ่งออกเดินทางไปได้เพียงไม่กี่นาที จากนั้นก็ขาดการติดต่อไป และนี่คือจุดที่เจ้าหน้าที่พบคราบน้ำมันลอยกลาง
ทะเลที่ระดับความลึกราว สามสิบถึงสี่สิบ เมตร พร้อมกับเศษซากเครื่องบินลอยปะปนอยู่ แม้ญาติผู้โดยสารที่มารอฟังข่าวคนที่รัก จะยังคงมีความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิต
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบสัญญาณใด
มีรายงานว่าในจำนวนของผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนของเที่ยวบินนี้
มีทารกน้อยหนึ่งรายและเด็กเล็กอีกสองราย
รวมทั้งพนักงานกระทรวงการคลังที่ประจำอยู่ที่เมืองปีเกาปีนังอีก ยี่สิบ คน
ที่ใช้บริการสายการบินนี้เป็นประจำ
ซึ่งนับว่านี่คือโศกนาฏกรรมทางการบินครั้งใหญ่อีกครั้งของอินโดนีเซีย
และยังเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นกับเครื่องบินรุ่นนี้ด้วย
ผู้บริหารสายการบินไลออนแอร์ระบุว่าเที่ยวบินนี้มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคในเที่ยวบินก่อนหน้า
แต่ช่างเครื่องได้มีการแก้ไขตามขั้นตอนแล้ว
ขณะที่กัปตันของเครื่องบินลำนี้เป็นชาวอินเดียที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินถึง หกพัน ชั่วโมง
นักบินผู้ช่วยก็มีชั่วโมงบินถึง ห้าพัน ชั่วโมง
โดยมียอดสั่งซื้อเข้ามารวดเร็วที่สุดเป็นประวัติการมากถึง สี่พันเจ็ดร้อย ลำในเวลาเพียง หนึ่ง ปี
อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านการบินระบุว่า แม้เครื่องบินจะเป็นเครื่องใหม่ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกับเครื่องเก่า โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรก
แต่ยังคงไม่สามารถสรุปสาเหตุได้จนกว่าจะมีการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
โศกนาฏกรรมครั้งนี้นอกจากจะสะเทือนใจผู้ที่ทราบข่าวแล้ว ยังนับเป็นการสั่นสะเทือนวงการการบินในประเทศอินโดนีเซียอีกครั้ง
โดยอินโดนีเซียถูกขึ้นบัญชีดำห้ามบินผ่านน่านฟ้าประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปมานานถึง สิบเอ็ด ปี
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สะท้อนถึงมาตรฐานความปลอดภัยที่ย่ำแย่
โดยอุบัติเหตุทางการบินที่ร้ายแรงของอินโดนีเซียครั้งก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ประสบเหตุตกในทะเลชวาฆ่าชีวิตลูกเรือและผู้โดยสารรวม หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
ซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งนั้นทำให้ทางการอินโดนีเซียได้เพิ่มความพยายามในการปรับปรุงความปลอดภัยทางอากาศ
ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มราคาตัวเที่ยวบินขึ้นเล็กน้อยและลงโทษนักบินที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบการบินด้วย
แต่ยังคงเกิดอุบัติเหตุทางอากาศตามมาอีกหลายครั้ง เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุกับสายการบินไลออนแอร์ในครั้งนี้